เอ้ยขวัญมานะคุณแพทย์นับประพาจ๋า
สัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหหัวใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ดันไปตรวจว่าเอ๊ะฉันเป็นโควิดหรือเปล่า
แต่ผลสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ
ผลออกมาว่าตอนนี้เธอปลอดภัยไม่ติดโควิดค่ะ
ยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะว่ากรณีของคุณแพทย์เนี่ยนะ
หมอเลยนะหมอยืนยันว่าไม่นับเป็นผู้ป่วยติดเชื้อนะจ๊ะ
ยืนยันจากการตรวจซ้ำสี่ครั้งเลย
และแม่แพทย์ค่ะก็กักตัวอยู่บ้านต่ออีกเจ็ดวัน
ตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้ง
ก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะที่ตรวจโควิด
ผลยืนยันคุณผู้ชมค่ะยังเหมือนเดิมก็คือไม่พบเชื้อปลอดภัยจ้ะ
วันนี้แม่แพทย์นะคะกลับมาทำงานวันแรกโอ้โหดีใจมากเลย
ได้เจอหน้ากันในแชร์ข่าวสาวสตรองนี่แหละคุณผู้ชม
แม่แพทย์บอกว่าความรู้สึกเหมือนโหยกภูเขาออกจากอกเลย
นับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะจากนี้จะระมัดระวัง
ที่ระมัดระวังอยู่แล้วก็ยิ่งระวังตัวหนักเข้าไปอีก
เพราะตัวแม่เองเนี่ยนะดูแลนี่แม่ที่ป่วยติดเตียง
ไหนจะลูกเล็กอย่างน้องเรสซิ่งอีกไปฟังเสียงแม่แพทย์ค่ะ
คือตอนนี้หลายคนนะยังส่งมาบอกหายไว
บอกว่าโอเคขอบคุณมากแต่ไม่ได้ติดนะคะ
เป็นห่วงลูกแต่ตอนนี้โอเคโอเคชื้นใจแล้วก็ลุ้นทุกวันจริง
ตอนนี้เราทำงานด้วยความรุ้นเนอะเพราะเราต้องตรวจกันทุกวัน
ไอ้ที่ตรวจรอบแรกน่ะได้ข่าวมาว่าติดเชื้อ
คุณแพทย์เขาก็เลยต้องรีบบอกข่าวมันก็เลยดัง
มาสรุปคุณแพทย์จะพาไม่ได้ติดโควิดนะคะ
เป็นการเขาเรียกอะไรตรวจสอบที่ผิดพลาดเนาะ
ก่อนขึ้นตึกอันนี้ถือว่าเป็นขั้นมาตรฐานความปลอดภัย
ขั้นสูงสุดที่ไทยรัฐทีวี

คนร่วมงานรวมไปถึงคนในครอบครัวนะคะ